ว่ากิจกรรมดีๆของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาได้ร่วมกับโครงการจอสอร้อย
ในโครงการบริจาควิวแชร์ประจำเดือนกันยายน สองพัน
บริจาคให้กับผู้ป่วยอัมพาตนะคะ

คุณสุพิชยานิทัศน์วรกุลนะคะ
หัวหน้าสำนักธุรกิจเกมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เข้ามอบวิวแชร์ให้กับนางจุกจงรักอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและเป็นอมภาษณ์
โดยนางจุกอาศัยอยู่ที่บ้านกับครอบครัว
ภายในซอยท่าข้าม แขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
โครงการนี้ได้ข้อมูลจากสถานีวิทยุจสร้อย
ซึ่งพบว่ามีผู้พิการและผู้สูงอายุจำนวนมาก
ติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางจอสอร้อย
หลังประสบกับภาวะลำบากในการดำเนินชีวิต
จำเป็นต้องใช้วิวแชร์แต่ไม่มีทุนทรัพย์
ทางจสร้อยจึงดำเนินโครงการ
โดยหาพันธมิตรจากหน่วยงานองค์กรต่างในสังคม
รวมถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ขณะเดียวกันครั้งนี้นับเป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว
ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
หัวหน้าสำนักธุรกิจเกมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า
จากการดำเนินการภายใต้ภารกิจหลักขององค์กรแล้ว
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มุ่งมั่นให้มีการให้มีส่วนร่วม
พัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนเพื่อตอบแทนสังคม
ด้านนางจุกผู้รับมอบวิวแชร์กล่าวขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
และสถานีวิทยุจสร้อยด้วยความทราบซึ้งใจ
หลังได้รับวิวแชร์คันใหม่หลังจากที่คันเดิมไม่สามารถใช้การได้แล้ว
จะออกไปข้างนอกก็ลำบากประกอบกับสามีมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
ส่วนบุตรสาวเป็นแม่ครัวมีรายได้เป็นรายวัน
ก็เลยไม่มีทุนทรัพย์มากพอที่จะซื้อวิวแชร์คันใหม่ค่ะ
สำหรับนั่งค่ะ จะออกมาข้างนอกบางทีก็ถ้าเข็นไปได้ข้างนอกก็จะไปข้างนอก ซึ่งตัวสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยก็มีความภูมิใจมาก เนื่องจากว่าการช่วยเหลือสังคมเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของสำนักงานสลากนะคะ แล้วก็เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของเรานะคะ
ในการเป็นองค์กรสลากที่มีคุณภาพในระดับสากล
รับผิดชอบสังคมด้วยความห่วงใยแล้วก็บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล
โครงการนี้ก็จึงเป็นโครงการที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ดังกล่าว
สำหรับโครงการบริจาควิวแชร์กับจสร้อย
ของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เป็นการสร้างโอกาสและความเท่าเทียมกันของคนในสังคม
สนับสนุนวิวแชร์สิบคันให้กับโครงการเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท
เพื่อส่งต่อให้จอสอร้อยเป็นสื่อกลางในการส่งต่อน้ำใจ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปสู่ผู้รับเดือนละหนึ่งคันค่ะ
เดี๋ยวในเดือนหน้าเราก็จะได้รู้กันนะคะ
ว่าใครที่จะได้รับวิวแชร์คันต่อไป
ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ

ก็ยังมีการมอบวิวแชร์ร่วมกับทางจอสร้อยต่ออย่างต่อเนื่องนะ